ไปที่จังหวัดระยองนะคะอยากที่จะให้ช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อย
เพราะว่างงมากอยู่มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไปไล่ทำร้ายนักเรียนชั้นปหกขออภัยมหก

โดยที่ทั้งสองคนที่เป็นคนบาดเจ็บเขาไม่ทำอะไรเลย
เขานั่งอยู่เฉยคนนึงรอผู้ปกครองมารับ

เดินเข้าไปเตะกกหูหูฉีกเดินเข้าไปต่อยจนคิ้วแตกเย็บกันไปสี่เข็ม
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
นี่คือรายแรกนะคะเป็นนักศึกษาชื่อนายอัธนนท์แบบพิมายอายุสิบเก้าปี
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองระยองบอกว่า

ตัวเขากับนางสาวทวันพรสุประพัฒน์
นั่งอยู่ริมฟุตปาดหน้าสถานีขนส่งรอผู้ปกครองมารับ
ระหว่างนั้นมีผู้ชายสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็เบิ้ลเครื่องเสียงดังใส่

เวลาได้ยินเสียงดังเขากับเพื่อนก็หันไปมองว่า

พอหันไปมองเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายคนนั้นวนมอเตอร์ไซค์กลับมาจอดรถ
แล้วก็เดินมากระโดดเตะเข้ากกหูเขาเลย

แล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางถนนสุขุมวิท
เขาก็โทรแจ้งกู้ภัยมานำส่งโรงพยาบาลระยอง
ทำแผลอะไรเสร็จแล้วถึงค่อยเดินทางมาแจ้งความ
ทีนี้มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าต่อมา
นายกะตันสันวงอายุสิบเจ็ดปี

มาแจ้งความเหมือนกันเนี่ยสภาพคิ้วแตกมาเลยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้วันเดียวกันเลย
เลิกเรียนเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารอแม่
ที่เป็นแพทย์ประจำแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลระยอง

มีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุน่าจะประมาณสามสิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวแต่น้องบอกน้องจำยี่ห้อไม่ได้ครับ
อยู่อันนี้หนักกว่าค่ะตรงเข้ามาหาน้องเขาเลย
แล้วต่อยเข้าที่หน้าจนหัวคิ้วแตกเย็บไปสี่เข็ม

ไม่มีการแบบพูดคุยอะไรใด
แต่ก่อนที่จะต่อยน้องคนร้ายพูดหนึ่งประโยค

ใส่ชุดรอดอแล้วกลางเหรอ เอ้า

คุณเขาต้องเรียนเขาเป็นนักเรียนวิชาทหาร

พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ
ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุกับสองคนนี้

แต่เดี๋ยวให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้ว

ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ชาวระยองใครที่พอจะเห็นพอจะรู้อะไร

งงสิคุณ นั่งนิ่งๆก็โดนต่อยได้นะเดี๋ยว อยู่เฉย ไว้ใจไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ใครเป็นใครนะคุณผู้ชม